คุณผู้ชมคะอีกข่าวหนึ่งที่หลายคนก็ติดตามอยู่
กรณีที่มีฮอของตำรวจไปลงกลางวัดเลย
มันก็เลยกลายมาเป็นที่มาที่ไปของคำสั่งเด้ง
ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสาม เป็นเรื่องเป็นราวสิฮะ
เพราะชาวบ้านที่ไปที่วัดบอกว่าโอ้โห
นี่ต้องลงมาขนาดนี้เลยเป็นฮอส่วนตัวมาขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วมันก็มีเรื่องของการจุดประทัดแก้บนด้วย
ทีนี้ณตอนนี้มีการตั้งกรรมการสอบเรื่องนี้ก่อน
น่าจะได้ผลภายในหนึ่งสัปดาห์
แล้วเดี๋ยวจะได้รู้กันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าระหว่างที่จะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบนี่คือย้ายก่อน
ย้ายให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก่อนนะคะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยมันเป็นกระแสดราม่า
ตั้งแต่วันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมาแล้วค่ะ
เพราะว่ามีเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเขาโพสต์ภาพ
เป็นภาพนี้แล้วก็มีข้อความฮอสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โผล่แก้บนประทัดสามล้านนัดวัดไอ้ไข่ อุ้ยอืม
วิภาควิจารณ์เยอะว่าอ้าวนี่เอาฮอของทางราชการฮอตำรวจเนี่ย
มาใช้เพื่อแก้บนเนี่ยเหรอมันเหมาะสมเหรอ ครับ
กลายมาเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ไงคะแล้วก็ล่าสุดค่ะ
มีการเผยแพร่คำสั่งกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
สั่งย้ายเลยพลตำรวจตรีกฤษศักดิ์สงมูลนาค
ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสามให้ไปประจำศูนย์ปฏิบัติการ
กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะก็คือให้ขาดจากตำแหน่งเดิม
มีผลตั้งแต่วันที่แปดมิถุนายนคือวันนี้ และในคำสั่งเนี่ยนะคะ ครับ
ก็มีการแต่งตั้งพลตำรวจตรีอังกูลคล้ายคลึงรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
รักษาการผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสามอีกหนึ่งตำแหน่งด้วย
ทีนี้เรื่องของการสั่งโยกย้ายเนี่ยมันเขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับการที่เป็นข่าว
ว่ามีเฮลิคอปเตอร์บินมาลงกลางลานวัดเจดีย์ไอ้ไข่เพื่อจุดประทัดแก้บนสามล้านนัดนะ
อ้าวเหรอ แต่มาจากเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ไม่เหมาะสม ครับ
ไม่เหมาะสมในที่นี้คือเอาเฮลิคอปเตอร์ตำรวจเนี่ย
บินลงกลางลานวัดซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
มีคนเคารพสัทธาเป็นจำนวนมากแม้ว่าจะในเพจของตำรวจเนี่ยนะคะ
จะบอกว่าเป็นการเดินทางมาราชการมาตรวจสอบมาดูเรื่องของการวางมาตรการควบคุมการป้องกันโควิด สิบเก้า
แต่ว่าควรจะหาที่ลงจอดเฮลิคอปเตอร์ที่เหมาะสม
หลังจากนั้นก็ค่อยใช้รถยนต์เดินทางเข้ามาในวัด
ทีนี้คุณก็มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครับเออส่วนเรื่องประทัดนี่ก็ทางวัดเขาก็มีการออกมาบอกชี้แจงนะ
ว่าประทัดเนี่ยคือจริงเป็นของชาวต่างชาติที่เขามาจุดไม่เกี่ยวข้องกัน